หลายคนรอคอยที่อยากฟังจากคุณม้าพูด

นะคะก็เยอะเป็นประเด็นที่หลายๆคนก็
แน่นอนเฝ้าฟังกันอยู่เลยทีเดียวว่าอะไรยังไง
มันก็เป็นเรื่องที่แหมชอบกันนักหนานะ
กุ๊กกิ๊กดาราเนี่ยว่ากันไป

ก็เลยไปถามก๊อฟเลยทีเดียวไหม

ออกมาวิเคราะห์กันแบบสุดฤทธสุดเดชเลย

ถามเรื่องธุรกิจของขวัญแล้วก็ก๊อฟก่อน

ไม่ได้ทำธุรกิจร่วมกันเลย

ประมาณอะไรอย่างนั้นก็คือทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองถนัด
แต่เรื่องเงินเนี่ยพูดเต็มปากได้เลยว่าไม่ได้ยุ่ง
ประมาณนั้นนั่นแน่ พองพองพองนะ
ส่วนตั้งแต่ที่มีเรื่องกันมา
ก๊อฟได้พูดคุยกับแม่ของขวัญไหม
ถามเลยก๊อฟก็บอกว่าหลังจากที่มีประเด็นเนี่ยก็ไม่ได้คุยกันเลย
แต่มีหลายครั้งที่ตนพยายามจะคุยกับแม่
แต่ผมต้องบอกอย่างนี้นะผมจะพยายามต่อไป
หลังจากที่ตนเนี่ยกลับมาคบกับขวัญมันไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร
เราชวนกันทำแต่สิ่งที่ดีไม่ได้ชวนทำในสิ่งที่ผิด
ส่วนปัญหาในครอบครัวของขวัญเรื่องนี้ ไม่ขอตอบได้ไหม

ขอเลขบัญชีจาก ขวัญจากเพื่อนเนี่ยเพื่อที่จะโอนเงินให้ขวัญเนี่ย

ตนพร้อมที่จะช่วยเหลือขวัญถ้าทำได้
ส่วนเรื่องท้องนั้นน่ะ มันไม่ได้ท้องแต่ตอนที่ขวัญตอบว่า
ให้ไปถามคนปล่อยข่าวเองอาจจะเพราะว่าขวัญเนี่ยอารมณ์เสีย
แล้วก็โชคดีที่มีคนช่วยดึงสติขวัญให้ได้
จริงตอนนั้นฉันอยู่ในเหตุพอดีเลยนะ
แม่คุณไม่อยากจะเชื่อทำไมฉันต้องเข้าไปยุ่งฉันไม่อยากยุ่ง
วันนั้นที่ไปทำงานไง ที่ช่องห้า งานการกุศลไง

คุยกันอะไรนู่นเนี่ยก็ดูอย่างนี้
เขาบอกว่ายุ่งนักนะเดี๋ยวท้องมันจริงซะเลย
เขาว่าอย่างนั้นยุ่งนักกับท้องมาจริงซะเลย

จริงๆแล้ว ยุ่งกันนักพูดกันนักอะไรอย่างเงี้ยก็ท้อง
ได้ท้องไม่ได้ท้องโอเคไหมอืม

แล้วก็ที่บ้านเนี่ยก็มีมากพอแล้วก็พอแล้วด้วย

นั้นเอง อะงั้นเดี๋ยวจะบอกให้ฟังนี่คือคือคือเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่คุณก่อนที่คุณก๊อฟจะออกมาบอกว่าเออเขาเนี่ยไม่ได้ข้ามรั้วไปด่าคุณแม่เนี่ยมันเป็นเรื่องเมื่อสิบปีก่อนนะฮะ คือถ้าหลายคนจำได้นะฮะตอนนั้นเนี่ย เมื่อสิบปีก่อนที่แล้วแล้ว

นี่นะฉันเพียงแค่แบบว่าเห็นในไลน์ของอีนางช่างผมเท่านั้นเองนะ

ใช่ไปเสิร์ชข้อมูลจำได้

แล้วก็ชอบโยนเรื่องมาให้ฉัน
ชงให้ฉันพูดนู่นพูดนี่ต่างนานา
คุณคิดดูเอาแล้วกันใครชั่ว

ตัวนี้อยากพูดมากแต่ใช้ปากฉันพูด

ไม่มี อีนี่ก็ขอให้แบบว่าหัวใจหยุดเต้น

โอ้โหโดนแชร์ไปประมาณเป็นล้านคนแล้วคุณมดดำ

อยากจะอันเชิญคุณไปเจอคุณลูกแก้วหน่อย

ฉันก็เสียงในลูกแก้วสัมภาษณ์น่ะ

ไม่ใช่ก็ออกมายอมรับไอ้ขวัญก็โทรมาขอโทษแล้วอะ

แต่มันอดีตเก่าแก่
ตอนนี้ทำยอดไปหนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นวิวค่ะ
นี่ไงเท่าไหร่นะหนึ่งล้าน หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นวิว คุณแม่ม้าเมื่อวานนี้หนึ่งล้านเจ็ดแสนวิว วันเดียว หนึ่งล้านหกแสน ค่ะตอนนี้ หนึ่งล้าน
เจ็ดแสนห้าหมื่นวิวอีกห้าหมื่นวิวจะล้านแปด
เราควรจะแบ่งอะไรให้เขาหน่อยนะคะหนู

ม้าออนภาพูดถึงแม่ขวัญลั่นหากไม่พอใจมาเจอกันได้

โอ้ยแก่กันขนาดนี้แล้ว

จะพาไปปฏิบัติธรรมเลย

เธอฟังสิ่งทั้งหมดทั้งปวงที่อยู่ข้างนอกเนี่ยมันยุ่ง

แม่เนี่ยนะก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรให้มันยุติลงไปได้หรอก

อยากให้แม่เขาหยุดที่ตัวเขาเอง

แล้วทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นอะไรก็เป็นไป

แต่เมื่อวานบอกให้พี่ม้าสิ่งพี่ม้าพูดแล้วคน
คุณผู้ชมที่ชมอยู่หรือว่าคนที่ไม่ได้ดูแล้วไปดูใน ยูทูบ ต่อเนี่ยนะ
ผมบอกเลยว่าเขาจะชอบคำพูดคำไหนรู้ป่ะ
ที่พี่บอกว่าลูกเนี่ยมันขอให้มาเกิดเหรอ

จริงอันนี้สำคัญมากที่พี่พูดถูก ใช่เขาไม่ได้
เขาไม่ได้อยากที่จะมาเกิดแต่เธออยากให้เขาเกิด
ดังนั้นเกิดมาก็ต้องเป็นหน้าที่ที่เลี้ยงดูไป

มากเมื่อเขารักเขามากเดี๋ยวเขาก็กระตันอยู่กับเรา
แต่คุณพระดำนะครับคุณแก้วรออยู่นะฮะเดี๋ยวกลับมาจากออสเตรเลีย
นี่ยังมีเรื่องขอแต่งงแต่งงานนี้ก็ไม่มีนะ

เรื่องแต่งงแต่งงานเนี่ยนะมันก็เป็นเรื่องส่วนตัว
ไม่อยากจะพูดอะไรอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
แล้วก็เรื่องที่ก๊อฟไปล้างสมองขวัญเนี่ยนะ

ตนก็อยู่ข้างน้องนะให้กำลังใจน้องนะ
แล้วก็ชวนกันไปออกกำลังกายนู่นนี่นั่น
เป็นสิ่งดีทั้งนั้นเลยก็อย่าเพิ่งไปตัดสินอะไรเนี่ย
คนในโซเชียลก็แบบว่าเวลาอ่านอะไรฟังอะไร
ก็ต้องไตรตรองให้ดี